ภาพประวัติศาสตร์ที่คุณภาคภูมิบอกนะครับเดี๋ยวเราย้อนไปดูกันนะครับ
กับบรรยากาศในช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับซึ่ง

นะครับ ก่อนเริ่มเกม
นะครับน้องมาริดนะครับถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากนะครับ
เป็นเบื้องหลังความสำเร็จของประตูแรกของธีรสิน
เพราะว่าภรรยานะครับน้องบีบีแล้วก็น้องมาริดเนี่ยก็ไปอยู่ด้วยนะครับ
ในช่วงต้นเพื่อให้กำลังใจและเนี่ยครับ
ประตูของธีรศิลป์โอ้โหเทคตัวขึ้นหม่งจังหวะสมบูรณ์แบบทุกอย่างครับ
เพราะเกมมันค่อนข้างคู่ขี้นะถึงแม้การต่อบอลของซานเฟรชเช่จะดูดีกว่าก็ตามครับ
ยี่สิบแปด นาทีนะครับบางที่ก็บอกว่า ยี่สิบเก้า นาทีนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายการันตีครับประตูแรกประวัติศาสตร์ของคนไทยที่ยิงในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นครับ
โดยธีรสินแดงดา ครึ่งหลังครับชนาธิปมีโอกาสนะครับ
จังหวะได้เทคโตขึ้นหม่งตัวเล็กแต่ว่าหม่งเล่นทางเกือบจะดีเหมือนกันครับ
แต่น้ำหนักบอลเนี่ยมันก็ไม่แรงครับ พยายามจะเทคตัวหม่งเต็มที่แล้ว
ก่อนที่เจชนะทิพย์จะถูกเปลี่ยนตัวอ่อนที่เจ็ดสิบ
และธีรศิลป์ครับถูกเปลี่ยนตัวออกจังหวะนี้นาทีแปดสิบสาม
แต่ก็เพียงพอครับทำให้ธีรสินนั้นพาทีมเก็บสามแต้มนะครับ

มุ้ยก็บอกนะครับว่าดีใจที่ลงสนามได้ตั้งแต่นาทีแรก

แต่ก็มีสิ่งที่ต้องปรับแก้ไขจุดบกพร่องของตัวเองอยู่ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าแบบมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอะไรอย่างนี้
มันยังมีหลายอย่างที่แบบก็ต้องพัฒนา
แล้วก็ต้องยกระดับตัวเองขึ้นมาอะไรอย่างนี้
ครับก็จริงแล้วผมเชื่อว่าทุกแมทไม่มีไม่มีนัดไหนง่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ก็คงต้องทำงานหนักกันทั้งผมเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีม
เราก็หวังว่ามันจะแก้ไขจุดบกพร่อง
บางทีมันมันยังไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำการแข่งขัน